มาต่อที่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องมีนนะฮะเป็นสาวขายของออนไลน์
เป็นโรคซึมเศร้าไปซื้อน้ำมันมาราดตัวจุดไฟเผาจนเสียชีวิต
ล่าสุดแม่นั้นเดินทางไปรับศพลูกสาวแล้วก็บอกว่าขอให้ชาติหน้า
ให้มีนนั้นเกิดมาเป็นลูกแม่อีกนะ
ค่ะนี่คือมีนเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตเมื่อตอนเช้ามืดที่ผ่านมาประมาณตีสี่เอง
ตอนแรกที่บาดเจ็บสาหัสนะฮะแล้วก็ล่าสุดก็เสียชีวิตแล้ว
คู่เป็นแม่ก็คือนางบันพรครูประเสริฐอายุห้าสิบสองปี
แม่ของนางสาวพัชราพรครูประเสริฐ
ตอนแรกเอ๊ะชื่อมิ้นท์หรือว่าชื่อมีนล่าสุดก็คือสรุปว่าคือน้องมีนนะ

เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์นะคุณแม่ก็ติดต่อรับศพของลูกสาวไปบำเพ็ญกุศล
หลังจากที่มีนมีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ใช้น้ำมันเบนซินพยายามจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง
ล่าสุดก็ราดแล้วก็จุดไฟเผาตัวเองที่บ้านพักในซอยสุจินถนนวันยิ่งนะฮะตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับ
เช้าเมื่อวานเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันไปดับไฟแล้วก็แจ้งกู้ภัยมาช่วย
ตอนแรกยังไม่เสียชีวิตนะนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
ก็บอกว่าผิวหนังถูกไหม้ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็นำตัวส่งไปต่อที่โรงพยาบาลชลบุรีนะครับ
โดยเมื่อตีสี่กว่าของเช้าวันนี้ครับน้องมีนได้เสียชีวิตลงแล้ว
หลังจากที่คุณหมอนั้นพยายามรักษาอย่างเต็มที่โดยครอบครัวก็เตรียมเรื่องของทำศพแล้วก็กลับไปบำเพ็ญกุศล
คุณแม่ยอมรับนะว่าเสียใจมาก เสียใจมากต้องมาสูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รักไป
รู้ตลอดว่าลูกเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าที่ผ่านมาลูกสาวเองก็พยายามฆ่าตัวตายมาแล้วหลายครั้ง
ครอบครัวก็พยายามระวังมาตลอดช่วยเหลือทันแต่ครั้งนี้ช่วยไม่ทัน
ลูกชายวัยหกขวบของมีนเองอยู่กับพ่อนะเมื่อวานเนี่ยมาเยี่ยมแม่ด้วยนะ
เราระวังไม่ทันอะ อ๋อ ระวังไม่ทัน.

ก็เคยมาก่อนหน้านี้ก็เคยอยู่ อืม
แต่คือเราระวังทันครั้งนี้มันระวังไม่ทัน
มันก็ สุดวิสัยไม่รู้จะทำยังไง

ว่ามีนพยายามจะฆ่าตัวตายมาแล้วหลายครั้ง
แล้วก็คนไปเห็นเนอะก็ไปช่วยทัน

แต่ว่าด้วยความที่ปัญหาชีวิตเยอะมากนะ

ก็เลยกลายเป็นคนคิดมากแล้วก็กลายเป็นโรคซึมเศร้า

สำหรับนางสาวพัทรพรหรือว่ามีนเนี่ย

เคยไปยืนหน้าเมนที่วัดแหลมใต้
ใกล้บ้านเขาแล้วก็พยายามจุดไฟเผาตัวเอง

แต่ชาวบ้านเห็นก็ไปช่วยนำกลับมาส่งที่บ้าน

พยายามที่จะเผาตัวเองที่เมนเนี่ย

แล้วก็คนเขาก็เข้าไปห้ามไม่ทัน

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เสียใจด้วยนะครับ